เราพูดถึงความพร้อมของทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่อง
ในการเจอกับเวียดนามสำหรับศึกบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนเอเชียรอบ สี่สิบ ทีมสุดท้าย
ประเดิมสนามเกมแรกวันพรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
ชนะทิพย์สงกระสินก็มีการพูดถึงหมายเลขสิบหลังจากฮือฮาไม่น้อยที่เขานั้น ได้ใส่เสื้อหมายเลขนี้
จากการประกาศอย่างเป็นทางการของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แต่จริงแล้วเสื้อหมายเลขนี้เจก็มีคำตอบมาฝากด้วย
เล่าถึงเบื้องหลังการใช้เบอร์สิบในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรก
หลังจากที่ เทียรสินแดงดากองหน้ารุ่นพี่ที่เพิ่งจะหายเจ็บกลับมา
ยังไม่ฟิตสมบูรณ์นะครับแล้วก็ไม่ติดทีมในชุดนี้เพราะว่าไม่ได้
ไม่ได้ถูกเรียกมาเจก็บอกว่าเขาคุ้นเคยนะครับกับเบอร์สิบ
เพราะว่าเป็นเบอร์ที่ใส่ตั้งแต่เด็กรวมถึงช่วงที่ติดเยาวชนทีมชาติครั้งแรก
แล้วก็เป็นเบอร์ที่คุณพ่อกล้องพบในชอบด้วยก่อนจะใช้เบอร์สิบแปดสมัยเล่นให้กับ
บีซีเทโรสโมสรแรกในอาชีพเพราะว่าช่วงนั้นมันมีเบอร์หลัก
พวกรุ่นใหญ่เขาใช้หมดแล้วนะครับซึ่งก็มีหมายเลขนี้พอดี
แล้วสุดท้ายมันกลายเป็นเลขนำโชคนะครับหมายเลขสิบแปด
เพราะว่าเลขนี้นะครับเป็นวันที่คุณปู่แล้วคุณย่านะครับ
เสียชีวิตในวันที่สิบแปดเหมือนกันอีกและก็ยังเป็นเลขที่คุณแม่พรสวรรค์นะครับ
คุณแม่ของเจเนี่ยชอบด้วยชนาทิพย์ก็ยังบอกอีกนะครับว่าเขาได้คุยกับธีรศิลป์ก่อนจะเลือกเบอร์สิบโดยมุ้ย
เป็นคนเปิดประเด็นก่อนด้วยว่าตอนนี้เบอร์สิบว่างแล้วซึ่งเขาก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้โอกาสใช้เบอร์นี้
เขาก็จะกลับไปใส่เบอร์สิบแปดเหมือนเดิมแล้วก็ยังอยากเล่นทีมชาติกับมุ้ยไปนานๆครับ
ส่วนธีรสินกองหน้าวัย สามสิบเอ็ด ก็ยืนยันว่าเขายินดีที่ชนะทิพย์นั้นได้สวมเสื้อหมายเลขสิบแทน
ที่เบอร์สิบแปดตกเป็นของเอกณิตปัญญาดาวรุ่งดวงใหม่นะครับ
มุยก็บอกว่าเขาไม่ได้ยึดติดเรื่องนี้เพราะว่ามันไม่ใช่ของของเขาอยู่แล้ว

และที่ผ่านมาก็มีรุ่นพี่หลายคนใช้
จนกระทั่งมาถึงเขาที่รับช่วงต่อมาจากพศตวรรณศรีปาน
แล้วก็ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์จะใส่เบอร์สิบ
และถึงแม้ว่าจะเป็นเบอร์ที่มีความสำคัญในการแข่งขันฟุตบอล
เพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบสัญลักษณ์ของจอมทัพนะครับ
แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยมันสำคัญมากกว่าคือธงชาติบนเสื้อ
ส่วนตัวเนี่ยเขาอยากมีโอกาสนะครับ กลับมารับใช้ทีมชาติอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าตอนนี้แม้ว่า ทีมจะสมบูรณ์เต็มที่แล้ว
เขาไม่ได้ในชุดนี้แต่เขาจะคอยให้กำลังใจ
และหวังว่าจะมีผลงานที่ดีด้วยครับ
ก็เลือกให้ชนะทิพย์สงกระสินกับธีรทรบุญมาทัน
สองผู้เล่นทีมชาติไทยในชุดทำศึกบอลโลกรอบคันเลือกเนี่ยครับ
ที่จะเจอกับเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซีย
ติดทีมยอดเยี่ยมประจำการแข่งขันนัดที่ยี่สิบห้าของฤดูการที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ส่วนธีรทรครับระเบิดฟอร์มยิงประตูแรกในการเล่นที่ญี่ปุ่นได้
หลังย้ายมาค้าแข้งเป็นฤดูการที่สองจังหวะนี้ครับ

ประตูนี้ของธีรทรก็ได้รับเลือกนะครับให้เป็นลูกยิงยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ด้วยครับ
ที่แอบถ่ายการซ้อมของทีมชาติไทยเป็นภาพในบนหน้าจอ
จากด้านนอกสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
ก็ถ่ายจากโรงแรมที่พักของนักข่าวเวียดนามนี่ก็พักอยู่ชั้นบนครับ
ล่าสุดนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลครับพลตรวจเอกสมยศ
ก็บอกนะครับว่าประสานไปที่เจ้าของที่พักแล้ว
พร้อมทั้งเตรียมจัดเจ้าหน้าที่ดูแลให้เข้มงวดมากขึ้นในช่วงซ้อมของทีมไทยแล้วก็เวียดนาม
ก็มีรายงานด้วยนะครับว่าฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยแบนไปเลยครับ
เน้นย้ำว่าเกมระหว่างทีมไทยกับเวียดนาม
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนะครับ
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปพรุ่งนี้แล้วนะครับ